ใกล้เข้าสู่หน้าหนาวแล้วหน้าหนาวแล้วนะคะ
ตอนนี้เปิดลานแล้วเพื่อให้คนได้ไปเล่นสเก็ตกัน
เรียกว่าต้อนรับฤดูหนาวกันเลยนะคะ
เปิดลานสเก็ตเพื่อให้บริการอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งพิธีเปิดลานสเก็ตในฤดูการนี้
ถือเป็นการฉลองครบรอบ แปดสิบ ปีของลานสเก็ตน้ำแข็งแห่งนี้ด้วยนะคะ
เจ้าของเหรียญเงินจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก
ให้เกียรติเดินทางไปตัดริบบิ้นเปิดลานสเก็ต
แล้วก็ร่วมเล่นสเก็ตน้ำแข็งกับบรรดานักสเก็ตรุ่นเยาว์ด้วยค่ะ
รวมถึงเพื่อเป็นการฉลองครบรอบ แปดสิบ ปีของลานสเก็ตน้ำแข็งแห่งนี้
แล้วก็เปิดเพลงย้อนยุคสร้างบรรยากาศ
เหมือนกับเมื่อครั้งแรกที่เปิดให้บริการด้วย
แล้วก็ถือเป็นหนึ่งสถานที่ที่มีผู้คนไปเยือนมากที่สุดในโลก
ถ้าจำกันได้หลายภาพยนตร์หลายเรื่องเลย

ช่วงคริสต์มัสทุกคนก็ต้องมาที่นี่แหละถ้าไม่ไปดูไฟดูพลุก็ต้องมานี่

มันก็บอกอายุนะก่อนหน้านี้ก็เป็นสเก็ตล้อนะอายุยุคนึง

เป็นสเก็ตบอร์ด อะไรแบบ นี้เขาก็จะมีแบบเออเออสเก็ตบอร์ด